ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็ได้ขอเวลาไปศึกษารายละเอียดก่อนนะครับว่า
กระทบต่อความมั่นคงของชาติหรือไม่อย่างไรครับ
โดยที่ธรรมเนียบรัฐบาลหลังจากที่ผู้สื่อข่าวทดลองเปิดแอปพลิเคชัน
มีทั้งข้าราชการแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ต่างเดินหาจุด

บริเวณสารพระภูมิเจ้าที่แล้วก็ตึกไทยคู่ฟ้า

ราชการแล้วก็ผู้สื่อข่าว

คุณปิติลักษณ์โฆษกระทรวงเทคโนโลยี

แต่ก็ไม่มีอำนาจลงโทษผู้กระทำความผิด

ด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
การกระทำความผิดที่เกี่ยวข้องนะครับ

พร้อมเตือนผู้เล่นเกมให้มีสติตลอดเวลา

แล้วก็มีสิทธิเสรีภาพและความปลอดภัย
ของผู้อื่นที่การกระทำของผู้เล่นเกม

ซึ่งการเล่นอย่างเข้าใจกรอบกติกา

พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่า
การกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคง

ได้มอบหมายให้กรมกิจการเด็กและเยาวชน

หามาตรการเฝ้าระวังปัญหา

ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป
ส่วนทางด้านรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

มีผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศนะครับ
เนื่องจากว่ามีสถานที่สำคัญ
แล้วก็สถานที่ห่วงห้ามอยู่ในเกม
พร้อมกับฝากเตือนประชาชนที่เล่นเกม

พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ได้กล่าวถึงกระแสความฮิตของเกม
ขณะนี้ได้รับความนิยมจากประชาชนเป็นจำนวนมาก

มีผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ
จากพบว่ามีการใช้สถานที่สำคัญ
บางแห่งเป็นจุดที่ให้เก็บคะแนน
หรือว่าไอเทมซึ่งเป็นสถานที่ต้องห้าม

โดยเชื่อว่าทางผู้ผลิตเกมไม่ได้ตั้งใจ
พร้อมกันนี้ยังได้ฝากเตือนให้กลุ่มผู้เล่น
ให้มีการตรวจสอบแล้วก็เล่นให้เหมาะสม
ฝ่าฝืนต่อการบุกรุกสถานที่สำคัญ

ตกเป็นเครื่องมือทำร้ายของมิจฉาชีพ

จากผู้เล่นบางคนเล่นเกมขณะขับรถ

มีโทษปรับตั้งแต่ สี่ร้อยถึงหนึ่งพัน บาท

แล้วก็เฝ้าสังเกตพฤติกรรมของบุตรหลาน
ให้เล่นเกมในพื้นที่ปลอดภัยครับ